กินไก่ย่างที่เขาขึ้นชื่อลือชาเรื่องของความอร่อย
เราเคยทานไก่ตอนไก่หน้าไก่บ้านอะไรแบบนี้ไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนี่จะพาไปทานไก่งวง
ไก่งวงของร้านนี้เขาบอกว่าสุดยอดเลยทีเดียว

คือเหมาะกับเทศกาลคริสต์มัสมากเลย

เขาบอกว่ามีนับหมื่นตัวเลยนะ
ก็มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงไก่งวงบ้านโป่งแคร์เนี่ยเป็นผู้คอยดูแล

ที่หาได้ง่ายในหมู่บ้านมุงสังกษีแดดกันฝนให้ด้วยล่ะ
แล้วที่สำคัญไก่งวงเนี่ยนะคุณผู้ชมอาจจะเอามาทำอะไรดีนะ
นั่นน่ะสิโชว์ให้ดูเลยไก่งวงอบฟางครับ
นี่คือเมนูเด็ดเลยนะครับขายที่ตัวละห้าร้อยบาท
นี่แหละครับวิธีการทำก็นำไก่งวงนะครับ
น้ำหนักเฉลี่ยที่อยู่ประมาณสักสามกิโลกรัมชำแหละแล้วเรียบร้อย
หมักด้วยเครื่องปรุงสูตรเข้มข้นนานกว่าสามชั่วโมงเลยนะ
มาอบฟางครับก็ใช้วิธีการอบแบบบ้าน
จะใช้เวลาอบอยู่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาที
ก็จะได้ไก่อบสีเหลืองหนังกรอบเนื้อนุ่มแบบนี้
เอาปี๊บวางเอาไว้แล้วก็คลุมด้วยฟาง
ที่สำคัญนี่ดินมันต้องโปะให้ดีนะอืม

ไม่งั้นเนี่ยควันมันจะออกมาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ออกมามันจะเข้าไปในปี๊บ
พอมันเข้าไปมากเกินไปไก่ไหม้ครับ
คืออย่าให้ควันเนี่ยมันเข้าไปข้างในตัว
เยอะเพราะว่าเราสุ่มไฟด้านนอก บางคนไปลองทำที่บ้าน
อ้าวนึกว่าเป็นแบบสูตรของเขาไม่ใช่เหรอ?
คือมันต้องมีวิธีต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ

มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคุณ
ที่บอกคือด้านข้างของปี๊บ
ควรจะต้องเอาดินกลบให้แน่นให้มันแน่น
แล้วก็ที่ สำคัญ เอาน้ำเนี่ยหยอดข้างๆเอาไว้นะครับ เอา น้ำ
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วถ้าสนใจนะครับ
โทรไปสั่งกันได้เลยละกัน ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า ห้า นะครับ
เขาบอกว่าถ้าอยากจะทานต้องโทรสั่งล่วงหน้ากันแล้วนะช่วงนี้
เพราะว่าออเดอร์เยอะมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
ไก่งวงอบฟาง นี่ โอ้ ย อ่านี่เป็น ไงล่ะ จิ้ม กับน้ำจิ้มไก่ที่มันเป็นรสเด็ดหน่อยนะ

ใช่ไหมจริงโอ้โหรับรองว่าลองไปทำกันดูได้
ว่าหลายคนเนี่ยอยากจะลองทำแล้วบางคนก็เคยทำนะ
อย่างไก่อบฟางอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้ไก่งวงแทน